ไปดูความคืบหน้าเหตุเรือยนต์ลากจูงเรือบรรทุกสินค้า
ล่มที่หน้าวัดพนังเชิงของอายุทยานะคะ
คือเรื่องของการกู้ซากเรือเนี่ยตอนนี้รองอธิบดีกรมเจ้าท่าบอกว่าต้องยุติไปก่อน
แล้วก็เปิดให้เรือสามารถเดินเรือได้ตามปกติแล้วนะคะ
ส่วนในเรือลำที่ประสบเหตุเนี่ย
มีสองท่านก็คือคุณลุงสมชายกับคุณป้านรมน
อัปเดตตอนนี้เจอศพของคุณลุงสมชายแล้ว
ส่วนป้านรมนแม้ว่าลึกลูกสาวจะเชื่อว่าเสียชีวิตไปแล้ว
แต่สถานะยังคงเป็นผู้สูญหายนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
ญาติแล้วก็ลูกสาวของคุณลุงสมชายเนี่ยไปที่
บริเวณท่าเรือสิริราชของสะพานพระรามแปด
จุดนี้ไปพบศพของคุณลุงสมชายเนี่ยต้องมีการ
นิมนต์พระสงฆ์นะคะมาอัญเชิญดวงวิญญาณของคุณลุงสมชายค่ะ
หลังจากจุดนี้แล้วญาติแล้วก็ครอบครัวของคุณลุงสมชาย
ก็ไปจุดที่สองก็คือโรงพยาบาลโรงพยาบาลสิริราช
นะคะชื่อว่าคุณสมพงศ์ธานกุลท่านบอกว่า
คือครอบครัวจะประกอบพิธีทางศาสนาให้กับพี่ชายเนี่ยสามคืนด้วยกัน
แล้วจะมีพิธีชาปนกิจศพ สี่โมงเย็นของวันที่หกตุลาคมค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวยังมีความหวังนะคะว่าจะเจอศพของคุณป้านรุมนด้วย
ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายในเร็ววัน
นี่คุณผู้ชมข้อความนี้เป็นข้อความปริศนานะคะ
เมื่อวานนี้สักประมาณเก้าโมงเช้ามีคนส่งข้อความมาให้
เฟซบุ๊คส่วนตัวของน้องสาวของคุณสมพงศ์
นี่บอกว่าให้กลับไปหาศพของคุณป้านรมนจุดเดิมที่พบศพของคุณลุงสมชาย
ตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ใกล้กับสะพานไม้ก็ต้องลงพื้นที่ไปนะคะ
ลองดูหน่อย ลองดูค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณสะพานพระรามแปด
จุดที่พบศพของคุณลุงสมชายเพื่อไปหาสะพานไม้ตามที่ข้อความปริศนาเนี่ยส่งมา

เรามีโอกาสไปถามแม่ค้าขายยำตรงจุดนี้เขาบอกว่าขายยำมาตั้งหลายปีแล้ว
ตรงนี้ไม่มีนะสะพานไม้แล้วก็ไม่มีศพใครมาติดอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศการตั้งศพของคุณลุงสมชายค่ะเราไปที่วัดนะคะ
วัดที่มีการตั้งศพเนี่ยไปเจอกับลูกสาวของคุณลุงคุณปุญญพรบอกว่าครอบครัวโล่งใจนะ
ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะเจอคุณลุงในสภาพที่เป็นศพแต่อย่างน้อยเนี่ยได้นำศพเอาขึ้นมามากรอบ
มาประกอบพิธีทางศาสนาแต่ว่าไม่ได้มีการรดน้ำศพนะคะ
แล้วก็อยากให้เจอร่างของคุณป้านรุมนด้วยเพราะทั้งคู่เนี่ยต่างมีลูกติดมา
แต่ทั้งคู่ตอนที่มีชีวิตเนี่ยเขารักกันมากรักกันมากร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสียชีวิตแล้วก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยคือไม่อยากให้พรากจากกัน
เดี๋ยวฟังเสียงคุณ ปุญญพรหน่อยค่ะ

คุณป้านรมนอยู่ ใช่อยากเจอก็คือเขาก็ไป
คู่ชีวิตบ้านเป็น อยู่ด้วยกันมาก็ คู่ชีวิตกันมาแล้วก็อยากให้แบบ เจอด้วยกัน
ถ้าเจอแล้วนะครับแล้วเราจะมาตั้งเอามาตั้งที่
ที่วัดสามกอไหม อ่าคงไม่ได้ตั้งอะค่ะเพราะว่าต้องไปทางทางลูกสาวเขาเป็นคนจัดการเรื่องการส่ง ใช่ค่ะ เหรอครับ
ส่วนคุณสุพรรษาลูกสาวของคุณป้านรมนนะคะ
ตอนนี้ก็บอกว่ายังแปลกใจว่าทำไมถึงยังไม่พบศพของคุณป้านรมนสักทีนะคะ
ช่วงเช้าเนี่ยคุณสุพรรษาบอกว่าช่วงเช้าของเมื่อวานได้รับการติดต่อจากคนเรือบอกว่า
เจอร่างแม่แล้วไปโผล่ใกล้กับวัดอรุณวนารามก็เลยขับรถไปดู
แต่ปรากฏว่าขับไปได้สักประมาณครึ่งทางทางต้นทางโทรมาบอกว่าไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบนะสำหรับคุณป้านรมนค่ะ
ครับ เอาใจช่วยนะฮะ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่พระนครศรีอยุธยานั่นแหละครับ
หลังจากพบร่างของคุณลุงไปแล้ว

คือเปิดให้เรืออื่นที่ขนส่งสินค้า
เขาได้เดินทางเขาได้ส่งสินค้า
เพราะว่าเสียหายเป็นวันละสิบล้านนะ

หลังจากพบศพของนายสมชายทานกูลนะครับ
อายุหกสิบหกปีคนขับเรือแล้วนะครับ
นายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์
ท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัยนะครับ
สั่งยุติการกู้เรือแล้วนะครับ

ใช้เส้นทางผ่านแม่น้ำได้ตามปกติ

คือไม่น่าจะอยู่ใต้เรือจึงยุติการกู้เรือในครั้งนี้
ส่วนเรือที่จมอยู่เนี่ยนะครับคือท่านบอกว่า
ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะต่อการเดินเรือของเรือบรรทุกสินค้าลำอื่น
เพราะว่ามันจมอยู่ลึกไปถึงยี่สิบเมตรโน่นนะฮะ
หลังจากนี้จะรอให้น้ำลดระดับลง
แล้วก็จะให้ผู้ประกอบการเดินเรือวางแผนนะครับกู้เรือที่จมโดยมั่นใจว่าเรือบรรทุกสินค้าลำใหญ่ๆสามารถเดิน
ภัยไม่มีหรอกจะไปชนท้องเรืออะไรแบบเนี้ยนะส่วนที่จมอยู่กลางแม่น้ำเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำทุ่นลอยหรือสัญลักษณ์หรอกคือคนที่เขาเดินเรือเนี่ย
เขารู้อยู่แล้วว่าตำแหน่งไอ้เรือที่จมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะ
นายวรเทพสุวัจนกรนะครับท่านเลขาธิการสมาคม
ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำระบุว่า
มีเรือบรรทุกสินค้าหลายลำนะครับที่จอดอยู่นะฮะไม่สามารถ
ส่งสินค้าได้ทำให้เกิดความเสียหายวันละสิบล้านบาท
จึงจำเป็นต้องเปิดเส้นทางการเดินเรือนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจ
เกี่ยวกับการขนส่งทางน้ำมันเดินต่อไปได้ครับ ครับ